นักเตะทีมชาติไทยก็กำลังเก็บตัวฝึกซ้อมกันอยู่ที่
ก่อนที่จะอุ่นเครื่องกับจีนวันเสาร์นี้
สหรัฐอยู่เย็นนะคะกัปตันทีมเมืองทองยูเนเต็ด
ก็กลับมาติดทีมชาติไทยอีกครั้งในรอบหนึ่งปีหกเดือนค่ะ
ก็จะลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติจีน
บอกนะคะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงการปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนร่วมทีม
ว่าอีกสองวันก็น่าจะเข้าที่เข้าทางมากกว่านี้ค่ะ
แล้วก็บอกด้วยว่านักเตะของทีมชาติไทยชุดนี้
ทุกคนมีคุณภาพจึงต้องทำงานให้หนักขึ้น
แล้วก็จะได้ลงเป็นตัวจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของโค้ชค่ะ
ส่วนพูดถึงจีนนะคะก็เป็นทีมที่แข็งแกร่ง
ผู้เล่นฝีเท้าดีหลายคนมีการพัฒนาการที่ดีขึ้น
แต่เป้าหมายก็คือต้องเก็บชัยชนะให้ได้
ย้ำกันอีกครั้งนะคะเกมอุ่นเครื่องระหว่างไทยกับจีน
แข่งขันวันเสาร์นี้ที่ราชมังคลากีฬาสถาน
เริ่มเข้าสัญญาณถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง สิบแปด นาฬิกาค่ะ

ส่วนในวันนี้นะคะ สองโมงตรงค่ะ ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดสด
คู่เอกนะคะระหว่างกรมทางหลวงเจอกับราชนาวีค่ะ